ผู้สูงอายุสองคนนะครับมาด้วยกันในรถ
เห็นข้าวโพดหวานอยากกินครับจอดแวะซื้อเลยอ่า
เทลเลอร์มาครับรถเทลเลอร์มาชนตั้มก็ให้ครับ
ได้รับบาดเจ็บไปสองรายครับสองคนฮะ นี่แหละครับ
ตำรวจสพกลางดงโอ้โหตรงนั้นข้าวโพดหวานเยอะ
มีอะไรนะดมข้าวโพดขายด้วย นะครับแล้วก็หน่วยกู้ชีพเทศบาล ค่ะ
ตะบนศรีมามงคลไปตรวจสอบอุบัติเหตุบนถนนมิตรภาพ
ขาเข้านครราชศรีมาระหว่างกิโลเมตรที่สี่สิบหกกับสี่สิบเจ็ด
หน้าฟาร์มไก่เบทาโกน่ะ ตรงนั้นน่ะตรงนั้นน่ะนะครับเออ
บ้านปางอโศกตะบนกลางดงอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมาน่ะ
เทลเลอร์นะครับบรรทุกตู้คอนเทนเนอร์มาสภาพด้านหน้ารถก็พังเสีย
โอ้โหคุณผู้ชม คุณผู้ชมดูสภาพรถเก๋ง โอ้โห ยับยู่เลยฮะ ค่ะ
นี่แหละครับไปชนรถเก๋งโตโยต้าสีดำนะครับ
ทะเบียนพระนครศรีอยุธยาครับ
สภาพท้ายรถพังยับอย่างที่ผมบอก
ยุบไปนะฮะไปถึงกระจกหลังเลย

ติดกับต้นไม้ข้างทางพังเลยคราวนี้
ไปกันใหญ่เลยนี่ครับสภาพของ

นางชะนิดาภาจิตสุดาอายุเจ็ดสิบปีแล้วนะ
คนนี้เป็นคนขับท่านมีอาการแน่นหน้าอก
อีกหนึ่งคนคือคุณบุษบาบุษยลักษณ์อายุเจ็ดสิบ

ปวดหัวไหล่แล้วก็เจ็บข้อมือซ้าย

สอบถามนะครับนางชะนิดาคนขับ
ท่านก็เล่าบอกว่าโอ้มาจากกรุงเทพอะหลานเอ้ย มาจากกรุงเทพจะไปดูที่ดินที่หมูสีปากช่อง นะฮะโอ้ตรงนั้นที่ดิน ดี อ่านี่แหละครับมาถึงที่เกิดเหตุ ครับ ค่ะ อ้าวโอ้แถว บ้านผมเลย

จู่รถมาชนท้ายอย่างแรงครับ

ไปชนอย่างที่หลานนักข่าวเห็นนั่นแหละ

ส่งโรงพยาบาลกรุงเทพปากช่องทั้งสองท่านนะครับ
ส่วนนายทศพลชัยภูทรอายุสี่สิบสองปี

ผมก็ขับตามรถเก๋งมานะพี่นะนี่

บอกก็แล่นทับเส้นขาวเส้นแบ่งจราจร
จู่ก็เบรกเขาก็เลยเบรกตามไม่ทัน
พุ่งชนท้ายอย่างจังนะฮะ
เพราะดีก็ คุณป้าทั้งสองคนก็ได้รับบาดเจ็บเท่านั้นนะครับ
ยังไงก็ตามคนจะแวะซื้อของข้างทาง
ท่านก็ดูดีว่ารถหลังตามไหม
รถหลังตามก็ต้องดูดีว่าให้หยุดให้ทันรถคันหน้าเบรกนะครับ
แต่แถวนั้นจะมีพวกข้าวโพดข้าวโพดไร่สุวรรณ